จับทิศทางการลงทุนตลอดสัปดาห์นี้
มองระยะสั้นวางแผนการลงทุนอย่างไร

วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน

นะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ เชิญครับ

กลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุน
พินิษฐ์ก็เป็นที่เรียบร้อย
ก็คือกลุ่มประเทศที่มีความมั่งคั่งอันดับต้นของโลก
เขามารวมการประชุมกันที่ประเทศอิตาลี
ใช่ไหมฮะก็เรียบร้อยกันไปแล้วก็กลับบ้านกันไปเรียบร้อย
เขาบอกว่าท่านประธานาธิบดีทรัมป์แห่งอเมริกา
บอกว่าโอ้โหการประชุมที่เขาเดินทางออกมาต่างประเทศรอบนี้
รู้สึกว่าประสบความสำเร็จดีเรียกได้ว่าทำโฮมรัน

อ้าวก็เหมือนกับตอนนี้กลับบ้านแล้วไง วิ่งกลับบ้าน
คนเล่นอเมริกันฟุตบอลโทษที เบสบอลนะเวลายิงลูกแบบสวยๆปุ้งเนี่ยนะ เบสบอล
เขาบอกว่าโฮมรัน อันนี้คือได้แต้
แบบ วิ่งกันหมุนติ้วเลยนะ
แต่ในขณะที่ผู้นำประเทศอื่นๆรู้สึกจะส่ายหน้ากับท่านทรัมป์นะ

นะเพราะว่าทางทรัมป์เองก็บอกว่าโอ้โหนี่เข้าไปคุยเจรจาต่างๆนานาเรียบร้อยดี
ก็อาจจะมีติดขัดนะในบางเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องของข้อสนธิสัญญาปารีสในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เองบอกว่า ยังไม่เอาอะพักไว้ก่อน
ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้การประชุมครั้งนี้
สำเร็จในบางเรื่องแต่ก็ไม่สำเร็จอีกในอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ

ก็สรุปแล้วก็คือยังคงในเรื่องของการลดกำลังการผลิต
สองกลุ่มนี้ก็คือเป็นเรียกว่าผู้ผลิตน้ำมัน ครับ
คือเป็นรายใหญ่เลยนะฮะ ครับรายใหญ่เลย นะครับ
ก็สรุปแล้วลดรวมกันแล้ว หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน นะฮะ
แล้วก็ระยะเวลาเป็นยังไงฮะขยายไปเท่าไหร่ยังไง เก้าเดือน
เดือน เพราะงั้นก็คือพูดง่ายว่าเหยียบเท้ากัน
อย่าเพิ่งผลิตกันเยอะ เอาเนี่ยเก้าเดือนนี้อยู่ที่เหลือประมาณสัก หนึ่งจุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวัน ใช่
ลดไป นะครับ ตอนนี้ตลาดเองเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากข่าวของการประชุมเสร็จลดไปนะครับ

ปรากฏว่าโอ้โหราคาน้ำมันเนี่ยตกแรงมาก อ้าวแสดงว่าคนไม่พอใจเหรอ โอ้ เอ๊ะทำอ้าว
ทำไมล่ะก็เห็นบอกว่าลดทั้งกำลังการผลิตไปตั้งแปดเก้าเดือน
ทำไมตลาดยังอยากยังจะ take profit ยังขายก่อนนะฮะ
เพราะว่าคาดหวังมากกว่านั้น อยากให้ลดนานกว่านั้น

ใช่นะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจ ว่าเอ๊ะในเรื่องของตลาดน้ำมันเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่สมดุลหรือยัง อืม ครับ
ครับ แล้วการการที่จะลดกำลังการผลิตราคาและราคาน้ำมันเนี่ยที่ยังจะยืนอยู่ระดับสูงเอ๊ะ
อย่างเราชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะฮะ อย่างนี้ก็ต้องเติมน้ำมันแพงขึ้นดิพี่นิด
ก็จริงแล้วในฝั่งของผู้ผลิตน้ำมันเนี่ยเขาอยากจะพยุงราคาน้ำมัน
ไม่อยากให้ราคาน้ำมันตกต่ำกว่านี้
กับเป็นจุดที่ณเวลานี้เนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่า happy หมด
ถ้าทุกคนเนี่ยอยากเห็นราคาน้ำมันขึ้น สุดท้ายแล้วคนอาจจะบริโภคน้ำมันน้อยลง
แล้วราคาน้ำมันสุดท้ายแล้วอาจจะปักหัวลงอีกครั้งหนึ่ง
หัวลงอีกนะ และด้วยเทคโนโลยีที่เห็นว่าทางในเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ย
รถยนต์ไฟฟ้านะทั้งขับเองหรือมีคนขับหรือมีคอมพิวเตอร์ขับเนี่ย

เริ่มแล้วครับนะครับแต่เดิมเนี่ยเราจะนึกถึงแต่รถยนต์ไฟฟ้าค่ายของอเมริกัน

ใช่แต่ว่าจริงแล้วในโลกของอุตสาหกรรมประเภทนี้เนี่ย
ผู้ผลิตในหลายค่ายในโลกนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปนะ
ครับ หรือว่าฝั่งญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะขึ้นลายผลิตแล้ว นะครับ โอ้
คาดว่าในปี สองพันสิบแปด นะครับ ยี่ห้อดังๆในโลกนะครับ
ก็ลงมาเล่นในตลาด พลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะ ก็ลงมาเล่นใช่นะครับ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ในเรื่องของ การบริโภคน้ำมันในอนาคต การบริโภคนะครับ
แล้วอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันที่ตอนนี้ว่าห้าหกสิบเหรียญ
อาจจะไปไหนได้ไม่ไกลเหมือนกันนะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วในแง่ของฝั่งผู้บริโภคอย่างเรานะ
เราต้องเติมน้ำมันทุกวันเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ราคาน้ำมันวิ่งไปไกลกว่านี้หรอก

ถ้าว่ายิ่งวิ่งไปไกลเนี่ยเงินเราเนี่ยในกระเป๋ามันจะลดลง
โอ้โหแต่ก่อนเคยแพงสุดนี่ลิตรถึงสี่สิบกว่านะ
ใช่นะครับตอนนี้ก็
กว่าก็พอถูไถนะ

ครับนะฮะโอเคนะสำหรับเรื่องน้ำมันนะครับ
ก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับทั้งด้าน
ความต้องการหรือ demand supply หรือผู้ผลิตนะฮะครับ ครับผม
ฝั่งผู้ผลิตฝั่งโอเปคนอนโอเปค
จับมือกันลดการผลิตราคาก็มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้น
แต่ว่าถ้าผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ
ทั้งในการใช้ไฟฟ้าแทนใช้แทนน้ำมันเนี่ยนะฮะ
ก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันโดยรวมเนี่ย
อาจจะยืนอยู่แถวๆนี้ไม่ได้ไปไหนไกลมาก
ใช่ครับ นะครับอย่างมาเรื่องการลงทุนครับพี่นิด
โอ้โหเมื่อเดือนก่อนนี่ราคาหุ้นก็ปรับฐานลงมานะ
ผลงบการเงินออกมาหมดแล้วนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องคุยกันถัดไปว่าหลังจากงบการเงินหมดแล้ว
ถัดมาก็จะมีเรื่องของเงินปันผลพี่นิด
การลงทุนลงหุ้นเนี่ยมันก็ต้องมีผลตอบแทนทั้งในเรื่องของราคาที่เพิ่มขึ้น
ครับผม กับบริษัทมีกำไรกำไรก็แบ่งกำไรกัน

ซื้อหุ้นดักปันผลนี่ดีไหมพี่นิด
ก็ผมดูว่าก็ดีนะ
เพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยตลาดเราเนี่ยตั้งแต่ต้นปีนะ
มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ไป ไหนไกล อืม
ในเรื่องราคานะ ใช่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถือหุ้นลงทุนมาเนี่ย
ตั้ง ห้าหก เดือนละ พอจะรับเงินปันผลแล้ว นะครับ
ไม่เอา อ้าวแล้วเราจะไปเอาอะไร อ้าว
คือบางคนอยากจะกินกำไรส่วนต่างอย่างเดียว

แต่ว่าการถือเพื่อเงินมันก็เป็นกลยุทธ์อันหนึ่งที่ใช้ได้นะ อันหนึ่งครับ
แล้วบอกว่าประเทศไทยเองก็ถือว่าเป็นตลาดหนึ่ง
ที่ให้ผลตอบแทนในเรื่องของเงินปันผลเนี่ย
สูงพอสมควรนะพี่นิดนะ สามเปอร์เซ็นต์เศษ ถูกต้องครับ สามเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นถ้าเราถือลงทุนแล้วเราไม่รับเงินปันผล
เนี่ยโอ้โหหลายท่านอาจจะบอกว่าปีนี้อาจจะคาดหวังในเรื่องของส่วนต่าง
ราคาหุ้นอาจจะไม่ได้มากไง
เล่นยากหน่อย ถ้าเป็นตลาดที่แบบขาขึ้น
นะครับราคาหุ้นขึ้นดีๆอันนี้ก็โอเค
แต่ถ้าปีนี้เราดูในการซื้อขายของตลาดหุ้นไทย
อาจจะไม่เหมือนตลาดหุ้นต่างชาตินะ

ฉะนั้นเราต้องรับเงินปันผลน่าจะดีกว่านะ
นะครับการสู้ ลงทุนมาแล้ว
อย่างไรเนี่ยก็ถือรับเงินปันผลก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
แต่อย่างน้อยก็คือก่อนจะเลือกหุ้นก็ต้องดูก่อนนะครับ
บริษัทนั้นมีการปันผลสม่ำเสมอไหม

ผลประกอบการแข็งแกร่งหรือเปล่า

อย่างพี่นิดครับเขาบอกว่าบางคนก็มีกลยุทธ์นะ
ซื้อปุ๊บถ้าปิดสมุดปันผลปั๊บก็ขายออกอย่างนี้จะดีไหม
โดยปกติแล้วถ้าหุ้นที่เขามีกำลีกำไรดี
นะครับแม้ว่าจะขึ้นเครื่องหมายแล้ว
แล้วราคาหุ้นในกระดาษลดลงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาได้
โอเคนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางเลือก
ทางหนึ่งในการลงทุนซึ่งให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว

ขอกลับไปที่ห้องส่งที่คุณคิงครับ

นั่นคือคำแนะนำสำหรับการลงทุนรวมไปถึงเรื่องของเงินปันผลด้วยนะครับ

เขาบอกว่าหุ้นบางตัวเนี่ยเหมือนกับหุ้นห่านทองคำนะครับ
แล้วก็รอเก็บผลผลิตไข่ห่านทองคำไปได้แบบเรื่อยๆ